คู่นี้หวานฉ่ำมากเวอร์นะคะสำหรับแก้มกวินตรา
เมื่อไหร่จะมีเบบีสักทีนึง
ล่าสุดค่ะเจอเจ้าตัวก็เลยต้องรีบถามถ่ายกันสักหน่อย

ไปกลับน้องคายกรุงเทพสัตหีบอยู่บ่อยมาก

และที่สำคัญเห็นแบบนี้นี่สามีห่วงเวอร์เบอร์แรงนะคะ
แต่งตัวสวยหน่อยไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ

ถ้ามีวันนี้ได้ก็คืออยากจะมีวันนี้เลยนะแล้วคลอดพรุ่งนี้ได้ยิ่งดีเลย
คือด้วยงานด้วยอะไรหลายอย่างแต่ว่าคือถ้าเขามาธรรมชาติเราก็โอเคอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีไปปรึกษาหมอบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะว่าอะไรยังไง
แต่เขายังบอกว่ายังสามารถแบบมีธรรมชาติได้อยู่

ก็ดีก็มีเรื่องแบบเขาเรียกอะไรเรื่องเอาแต่ใจขึ้นนิดหน่อย
นั้นก็ปกติคือความขี้หึงขี้ห่วงก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแค่นั้นเอง